คุณชูวิทย์ยังไงต่อเนี่ยตู้ห่าวเนี่ย ฟอกเงินที่ถูกคืออย่างนี้ ผมจะ
ไม่ถูกแจ้งข้อหาตรงนี้ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมจะอธิบายให้กับสังคมสาธารณชนโดยเฉพาะคนที่ดูรายการไทยรัฐและดูรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ครับ
ผมถามคำถามง่ายง่ายคุณคิดว่าตู้ห่าวเนี่ยกระทำการโดยคนเดียวไหม แต่คุณจับตู้ห่าวมาเนี่ยอะ
คุณคิดว่าตู้เห่าเดินจากรถผมทำคนเดียวทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยทั้งจิ้งหลิงทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้
ตู้ห่าวคนเดียวเพราะคุณรู้จักตู้ห่าวคนเดียวเอาล่ะทีนี้ผมจะบอกคุณว่ามันไม่ใช่ตู้ห่าวคนเดียว
เพราะกระบวนการนี้เป็นกระบวนการฟอกเงินมันไม่สามารถทำคนเดียวได้อยู่แล้ว
สมมุติผมก็ทำผิดเนี่ยเงินก็ผมก็ต้องโอนให้คุณแล้วคุณก็จะโอนให้คนนั้น
คนนั้นก็ต้องโอนไปให้อีกคนนึงซึ่งเป็นเรื่องปกติของกระบวนการค้ายาเสพติด
เขาถึงตั้งเรื่องการฟอกเงินที่เรียกว่าสมคบการฟอกเงินเพราะอะไรครับ ครับ
เพราะโมเดิร์นเจมส์เนี่ยมันก็ต้องมีผู้จัดการหรือเปล่าครับมี
คือนายจินฟูนะซึ่งชื่อไม่ค่อยปรากฏเป็นผู้จัดการผู้ใกล้ชิดตู้ห่าว
คนนี้คนไทยหรือคนจีน คนจีนครับจิงฟูจิงฟูนี่คือคนจีน แต่แต่
ตู้ห่าวเนี่ยเขาได้สัญชาติไทยแล้ว อ่าเขาได้สัญชาติไทยแต่เขาก็เป็น
จีนไง อ่าเสร็จแล้วดีวลักษณ์ซึ่งเป็นโรงแรมซึ่งมีนางพัชริน อืม
เข้าเข้าออกก็เป็นพยาน นายพัชรินนางพัชรินยังเป็นพยานอยู่นะ
นี่เป็นข่าวตอนที่ตู้เห่า ที่ผมพูดคนแรกเลยว่านางพัชรินที่ผม
ไปเปิดในสภานะครับดังนั้นโรงแรมดีวลักษณ์ก็ดี
โมเดิร์นเจมส์ก็ดีเป็นธุรกิจบังหน้าเป็นธุรกิจบังหน้า
อย่างนั้นได้ยังไงชูวิทย์เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการฟอกเงิน
แต่เมื่อตำรวจไม่ตั้งข้อหาฟอกเงิน ก็ทำให้มีประเด็นสูง
ต้องไปถามถึงพบชนในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนว่า
เพราะอะไรท่านถึงไม่ตั้งข้อหาสมคบฟอกเงินอ๋อผมนึกออกแล้ว ทำไมฮะ
ผมรู้แล้วก็ตรงนี้ไงที่ผมกำลังจะเปิดให้คุณดู
เวลาที่คุณจะตั้งใครว่าฟอกเงินเนี่ยผมบอกว่าคุณภาคภูมิ
คุณต้องดูเส้นเงินเขาเรียกว่าเส้นเงินเส้นเงินหมายความว่า
โอนให้ใครสมมุติว่าผมไปเอาเงินยาเสพติดมาผมก็ต้องไปโอนให้คนนี้
โอนคนนี้ไปโอนให้คนนั้นแล้วคนนั้นไปตกอยู่กับผลประโยชน์ใคร
เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ถือว่าเป็นนอมินีถือว่าเป็นตัวแทน
หรือว่าเอาเงินจากยาเสพติดไปซื้อซื้อทรัพย์สินอะไรบ้าง ถูกต้องถูกต้อง
คือคุณชูวิทย์กำลังบอกว่าถ้าไม่แจ้งข้อหาฟอกเงินเนี่ย
มันไปต่อไม่ได้ มันจบแค่ว่าคุณมี ยาเสพ ติดหรือเปล่าพัง พังเลยครับ ยา เสพติด
ไม่มี ผมไม่ได้ทำ ธุรกิจผมยุ่งเหยิง ครอบครองหรือเปล่าค้า หรือเปล่า
คุณผมเป็นเจ้าของจริงอะสมมุติว่าจิ้งหลิงผมเป็นเจ้าของจริง
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้อยู่นะสี่สิบบริษัทของผมยุ่งเหยิง
ผมไม่เคยมานี่เลยอ๋อไอ้หลานผมเหรอมันทำเนี่ยแล้วมันอยู่ไหน
หนีไปแล้ว คือพอไม่แจ้งฟอกเงินเขาก็ไม่รู้จะไปต่อ
เส้นทางทางการเงินหรือว่าเส้นเงินที่คุณชุวิตบอกได้
ตรงนี้ครับคือเส้นเงินครับ เอาแล้วไปเอามาจากไหน
เอาไปจากทีมของ บิ๊กเจ้า ที่มัวแต่มางุ่มมะงาหลา
และไม่ได้สนใจ กับข้อหาฟอกเงินจนกระทั่งหนึ่งในพนักงานสอบสวนนั้น
ทนไม่ไหวมาร้องไห้เอาพ่อแม่มาพามาหาผมบอกว่ากลัวมาก

ผมจะเอาพวกนี้มาได้ยังไง อะผมให้ผม อธิบายก่อน อ่าเขามาบอกว่ายังไง

บายก่อน อธิบาย ให้เห็น อธิบายให้เห็น อ่าท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันนะฮะ

ไม่เป็นไรคุณถืออันนี้อันนี้
คุณถืออันนี้ดีกว่าอันถืออันนี้คุณจะเห็นอันนี้คือจิ้งหลิง
อันนี้คือสถานที่เกิดเหตุถูกไหมครับ ครับ

มันจะต้องได้มาจากใครไปถึงใครอืมมีคนสองคนคือไอ้ฟูจิชิง
ฟูจิชิงเนี่ยรูปอยู่นี่เบอร์บัญชีอยู่นี่ไอ้นี่อยู่ที่ตม.
ไอ้นี่คือนางคือมิสเตอร์หยางเฉินหยางเฉินอยู่นี่
คุณจะเห็นเส้นเงินแล้วนะเส้นเงินจากที่ร้าน คิว อาร์ Code
เข้าไปหาไอ้ไอ้ไอ้หยางเข้าไปหาไอ้ฟูจิ
คุณดูสองคนนี้ไว้ระหว่างนี้มีเส้นโอนเงินกัน
สองคนนี้โอนเงินไปมาตามจำนวนเงินตามนี้
ผมโยงให้มันดูง่ายชาวบ้านจะดูง่าย
มีการโอนเงินอย่างนี้โอนเงินไปจาก คิว อาร์ Code เข้ามาหาสองคนนี้
สองคนนี้โอนไปหาใครเรามาดูต่อเขาเรียกว่าเส้นเงิน
สองคนนี้มีการโอนเงินไปมาและก็โยงมาถึงคนนี้
คนนี้คือนายสังแซนบิแซนบิเชงแซนบิเชงเลขบัญชีนี้
นะตอนนี้อยู่ที่ตมมีการโอนเงินมาให้เซ็งจิบิชิง
บิชิงโอนให้ใครแซงบิชิงโอนให้บัญชีม้า
คือนายสิทธิพงศ์ถือสัตว์เที่ยงนายสิทธิพงศ์ถือสัตว์เที่ยง
จริงเพราะอะไรเพราะผมเอาอันนี้มาให้คุณดูว่า
บัญชีบริษัทโมเดิร์นเจมส์มีใครเป็นเจ้าของ
เป็นผู้ถือหุ้น นายชัยนัทกรชยานันท์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นางวันธนีกรชยานันท์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
กรรมการ ซึ่งชัยยัดกรธนานันต์ก็คือตู้ห่าว ถูกต้องครับคือตู้ห่าวก็คือแสดงว่าบัญชีเงินทั้งหมดเนี่ย
จากจิ้งหลิงเนี่ยวิ่งเข้าไปผ่านบัญชีของไอ้จีนสองคนนี้สลับกัน
ไปสลับมาแล้วก็มีเส้นเงินมาถึงไอ้คนที่สามแล้วก็ไปถึงบัญชีม้าแล้วก็โอนให้กับตู้ห่าว
แบบนี้เนี่ยถ้าไม่ชัดขนาดนี้เนี่ยผมไม่พูดหรอกครับและผมจะถามคำถามต่อไปว่าเพราะอะไรคุณถึงไม่ตั้งข้อหาฟอกเงิน
นี่คือประเด็นสำคัญครับนี่คือประเด็นสำคัญพอคุณไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินที่โมเดิร์นเจมส์
ของตู้เห่าใช่ไหมใช่เพราะว่าเมื่อกี้เปิดดูทะเบียนแล้วเป็นของตู้เห่า
ปรากฏว่าโมเดิร์นเจมส์เนี่ยก็ทำการรับเงินยาเสพติดโมเดิร์นเจมส์ก็โอนไปให้ดีวาลักษณ์
ดีวาลักษณ์ซึ่งมีนางพัชรินโมเดิร์นเจมมีนายจิ้นฟูเป็นผู้จัดการ
ซึ่งเป็นมือขวานายตู้ห่าว ปรากฏว่าคนพวกนี้ยังเดินเข้าเดินออกครับ
เดินเข้าเดินออกในฐานะพยานอยู่เพราะว่าย้อนกลับไป
เมื่อคุณไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินบุคคลต่างเหล่านี้ซึ่งเป็น
นอมินีเป็นตัวแทนก็ยังกระทำการโยกย้ายทรัพย์สินได้อย่าง
เป็นอิสระ ผมถามคุณภาคภูมิถามท่านผู้ชมว่า
ถ้าท่านเห็นเส้นเงินเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเงิน
ลักษณะนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าข้อสอบตอบนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสี่เต็ม ทั้งหมดนี้คุณชูวิทย์กำลังจะบอกว่านี่คือสิ่งที่มีตำรวจคนหนึ่งเอามาให้คุณชูวิทย์ เมื่อคืนนี้เลย ถูกต้อง
ถูกต้องไม่งั้นผมก็รู้ไปนานผมก็พูดไปนานแล้วแต่เพราะว่านายตำรวจคนนี้อนาคตยังอีกไกลอายุราชการอีก ยี่สิบสามสิบ ปีเขาบอกเขากลัว
กลัวอะไรกลัวว่าคุณเก็บหลักฐานนี้ไว้คุณไม่โดนเหรอคุณไม่ตั้งหาฟอกเงินคุณไม่โดนหนึ่งห้าเจ็ดเหรอ
แล้วเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า หมายถึงว่าตำรวจในทีมที่ทำคดีตู้ห่าวเนี่ยเขาไปตรวจสอบเส้นเงินเส้นทางการเงินเนี่ยเขาเขามีหลักฐานตรงนี้มาแล้วอย่างนี้เหรอ เขามีหลักฐานตั้งแต่แรกแล้ว แต่เป็นการปิดบังเขาเรียกอำพรางคดีอำพรางให้สำนวนมันดูอ่อนให้สำนวนเนี้ยมันหลุดใน

ไม่พูดความจริงในสำนวนคดีไงครับแล้วคุณทำให้สำนวนมันอ่อนพอสำนวนอ่อนเนี่ยนายตู้ห่าวก็หลุดนายตู้ห่าวมีทั้งตัวแทนมีทั้งการฟอกเงินแต่คุณไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินอันนี้มันหมายความว่ายังไงครับคุณภาคภูมิ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป